กรณีของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใช้ปืนเนี่ย ยิงเพื่อระงับเหตุวัยรุ่นตีกัน
แล้วกระสุนมันไปเจาะเข้าที่บริเวณลำคอของน้องผู้ชายอายุ สิบเจ็ด

ล่าสุดเนี่ยคุมตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปตอนแรกเขาปากแข็งบอกว่า
ผมไม่ได้ยิงแ ต่จำนวนด้วยหลักฐาน อา

ที่คอเนี่ยบริเวณนี้ ด้านขวาเนี่ยครับ เนี่ย
น้องผู้ชายอายุสิบเจ็ดถูกยิงเข้าบริเวณลำคอนะครับ
หลังจากเขาไปช่วยเพื่อนรุ่นพี่สามคน
ถูกวัยรุ่นเจ้าถิ่นรุมทำร้ายในงานบุญกระถิน

ช่วงนี้ทอดกระถิ่นทำบุญกันวัยรุ่นไปร่วมงานแล้วไปตีกันครับ
พอตีกันเหตุการณ์อีลุงตุงนังวุ่นวาย
ในพื้นที่บ้านจำปาโมงที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เลยต้องมาเป็นกรรมการ
ห้ามศึกไม่ให้วัยรุ่นตีกัน

แต่ก็ไม่รู้ว่ากระสุนมันไปเข้าที่เจาะลำคอของน้องผู้ชายคนนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ด ตุลาที่ผ่านมาช่วงประมาณสักตีหนึ่งนะฮะ
ช่วงเย็นเมื่อวานตำรวจสภบ้านผือ

นี่นะฮะตอนแรกเป็นผู้ต้องสงสัย
เพราะว่ายังไม่มีใครรู้ไงจับมือใครดมไม่ได้
ว่าใครเป็นคนยิงรู้แต่ว่ามันมีเสียงโป้ง
แล้วมีน้องคนหนึ่งเอามือจับที่คอฮะ
แล้วก็เลยไปส่งโรงพยาบาล

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตอนแรกท่านยืนยันเสียงแข็งว่าผมไม่ได้ยิง

แต่สุดท้ายจำนวนด้วยหลักฐานคืออะไรครับ
ที่มือของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
และนั่นคือปืนของกลางพร้อมกับกระสุนครับ

ผู้ช่วยผู้ใหญ่รับสารภาพ

ในฐานะผมเป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน

เพราะตะโกนแล้วเขาไม่หยุด
วัยรุ่นไม่หยุดก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้าสามนัด
เพื่อต้องการจะป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์มันบานปลาย
ปรากฏว่าวัยรุ่นกรูเข้ามาทำร้ายจนเขาล้ม

จังหวะนั้นเนี่ยไม่หยุดไม่พอยังมาทำร้ายผมอีก
ผมล้มแล้วปืนมันลั่นออกไปอีกหนึ่งนัดโป้ง

ไม่รู้จริงว่ามีใครโดนกระสุนหรือเปล่า
มารู้อีกทีตอนเช้าอ้าว มีคนเจ็บด้วยเหรอเนี่ย
นักข่าวพยายามถามเพื่อให้เจ้าตัวชี้แจง

หลังจากที่มาพบกับตำรวจแล้วว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่เขาจะพูดอะไรบ้างครับ
ไม่ขอพูดได้ไหมครับ ผมเหมือนกันนะ เหรออ๋อ แต่ว่าวันนั้นเรายอมรับไหมว่ายิงขึ้นฟ้านัดหนึ่งปืนปืนใครบอกได้ไหม ปืน ปืน ไม่
พูดครับไม่พูดไม่ไม่ไม่ขอพูดครับ ผู้ช่วยอยากพูดอะไรในใจไหม

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่ขอพูดอะไรทั้งนั้น
ไม่พูดครับ ไม่ขอพูดครับ
อ้าวก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะฮะ
โมงที่ผ่านมาตำรวจคุมตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

จุดไหนที่ผู้ใหญ่บอกว่ายิงขึ้นฟ้าสามนัดเพื่อป้องปราม
และจุดไหนที่บอกว่าปืนลั่นตอนที่ล้ม
และจุดไหนที่เอาปืนไปซ่อน
นั่นคือบริเวณโรงสีชุมชน

พี่สาวของผู้ก่อเหตุไปกอดน้องและให้กำลังใจ
ฟังประโยคที่พี่กับน้องเขาคุยกันหน่อยฮะ สู้ให้เขาเลยเนาะสู้ต่อไปผมเฮ็ดถูกต้องแล้วเด้อ ปฏิบัติหน้าที่ของผม

ผมทำตามหน้าที่คือปกป้องหมู่บ้านอา

แต่เบื้องต้นข้อหาที่ถูกแจ้งเนี่ย

และความผิดตามพรบอาวุธปืนอีกสามข้อหาย่อย ค่ะ
การครอบครอง การพกพาและการยิงปืนครับ

แต่ไอ้ข้อหาแรกที่พยายามฆ่าผมไม่ขอรับ

แล้วผมทำไปมันปืนลั่น

อันนี้ก็คือคำชี้แจงล่าสุดของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน